ตอนแรกผมมาจากร้อยเอ็ดนะครับ เดินทางมาถึง ผมไม่คิดติดใจแล้วครับ ผมบอกเจ้าหน้าที่ ว่าไม่ติดใจ พอผมเห็นรูปลูกสาว
มันลอยรวดรัดแล้วมาติดใจเรื่องลูกสาวผม บอกแม่เขาว่าประมาณ สองอาทิตย์

จะไป ล่อลวงลูกสาวผมอะลูกสาวผมไปฝึกสอนเขาว่ามันมีคนมา รอบๆอยู่ประมาณ
สังเกตการณ์อยู่สองวันครับว่าวันนี้เขาเขามาตีสนิทมาคุยมาทักน้อง
มาทักน้อง ว่าน้องเป็น อะไรอะเป็น เหมือนคนดวงไม่ดีเหมือนจะมีเคราะห์มีอะไรเนี่ย
แล้วก็เขาเขามาตีสนิทมาคุยน้องเขาเขาก็ขอแยกจากนั้นไปคนนั้นก็แยกออกไป
ผู้ชายคนนั้นบอกว่ารู้จักกับเพื่อนของแนนหมดมันไล่ชื่อออกมาได้หมดเลย
แล้วมันบอกว่ามันเป็นพ่อของใครนะพ่อของ เออพ่อของฉันชื่อท็อปอะไรนี่เหรอ พ่อของคนชื่อท็อป
คืนที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ยเพื่อนเขาพูดให้ฟัง มันไม่มีอาการว่า น้องจะเสียชีวิตเลย
โทร ไปบอก จะไป สอนอยู่ จะไปสายหน่อย ช่วงตีหนึ่งนี่ยังไลน์บอกเพื่อนว่า พรุ่งนี้ก็จะไปสอนแต่จะไปสายหน่อย
แล้วเพื่อนคนที่มันอยู่ด้วยกันมันไม่มีอาการว่าน้องแนนจะทำอย่างนี้
ในการยืนของน้องแนนของน้องแนนเนี่ย ของลูกสาวผมเนี่ยกับกับ
มันเป็นเก้าอี้เล็กอะครับเก้าอี้สูงขนาดนี้ครับเก้าอี้นั่งได้ล่ะ
แล้วรูปที่มันแฝนไว้มันหันหน้าเข้าไปอย่างนี้แล้วเก้าอี้มันมันตั้งอยู่สวยเลยครับ
ปกติถ้าคนจะผูกคอตายถ้าผมคิดนะ มันจะเอาตีนตีนเฉียวใช่ไหมครับ
แขนออกแล้วการเก้าอี้มันจะไม่อยู่ลักษณะตั้งอยู่สวยขนาดนั้น
ผมว่ามันต้องเฟ้งฟางอะอันนี้มันตั้งอยู่ใต้ฉากอยู่แค่ห่างจากมันตายมาแค่นี้ครับ
เหมือนกับคนเอาจับไปวางไว้อะตามผมสันนิษฐานดูอะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ก็ในส่วนของวงการมวยต้องตกใจแน่นอนนะคะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าน้องอายุยังน้อยนะคะแล้วก็ประวัติการชกดีด้วย
แล้วก็อนาคตก็ไปไกลค่ะแล้วก็ที่สำคัญในฐานะที่เป็นลูกสาวคนเล็ก
แล้วก็ทำมาหากินมาแบบนี้เนี่ยเขาก็เป็นความหวังของพ่อแม่ด้วยนะคะ
ส่งที่บ้านด้วย แล้วก็ส่งตัวเองด้วยอนาคตก็วางเอาไว้แล้วด้วยนะคะ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยตอนแรกข่าวมันไม่ได้มี
คือไม่ได้มีชวัดเฉวียนใดๆนะคะก็เป็นการรายงานข่าวก็อาจจะมาจากความน้อยอกน้อยใจ
ในเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนนุ่มหรืออาจจะมีความเครียดของเรื่องส่วนตัว
คือข่าวก็จะมาในทรงที่มันอยู่ในกรอบตามปกติแต่ทีนี้ในส่วนของข่าวที่มันมา
ว่ายังมีความสงสัยอยู่มาจากตัวคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเนี่ย
หลังจากที่ไปดูศพลูกแล้วก็ตะขิดตะขวงใจกับรอยที่เกิดขึ้น
คือรอยที่เกิดขึ้นตอนแรกคุณพ่อเนี่ยเห็นจากกล้องมือถือของคนอื่นก่อนนะคะ
แล้วก็เอ๊ะ แปลกใจ
ทีนี้คุณพ่อก็มีข้อมูลอย่างที่บอกนักข่าวไปแล้วบางส่วนเนี่ยก็คือว่า
ก่อนหน้านี้ลูกก็มีความหวาดกลัว
ว่ามีคนตามประกบตัวเองอยู่
พ่อก็เลยไม่แน่ใจว่ารอยที่ตัวเองเห็น

จากเดิมเนี่ยนะคะที่มีการ ผ่าพิสูจน์แล้วเนี่ยนะคะ
ชั้นแรกเนี่ยก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดราชบุรี
คุณพ่อก็เลยตัดสินใจบอกทางตำรวจ
บอกว่าพ่อขอผ่าซ้ำอีกครั้ง
เอาให้ชัดว่าแน่ใช่ไหมว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือมีข้อสงสัยจากบาดแผลต่างๆในตัวน้อง
บาดแผลต่างๆคำว่าบาดแผลต่างๆนั่นคือไม่ได้มีส่วนอื่นนะคะคุณผู้ชมก็คือที่คอนั่นแหละแต่พ่อสงสัย
แต่พ่อ อยากจะเรียกร้องเรื่องนี้ว่ามันสามารถตรวจสอบได้อีกไหมพ่อยังอยู่กับ
เราที่นี่แล้วคุณพ่อก็ยังไม่ได้มีที่ปรึกษากฎหมาย
กฎหมายอะไรเลยค่ะเราก็เลยเชิญทนายเจมส์มานะคะ
ว่าถ้าฟังแบบนี้มันมีน้ำหนักมากพอที่พ่อเขาจะเดินเรื่อง
ในการพิสูจน์ศพของลูกสาวอย่างไรได้บ้าง
สองท่านค่ะท่านแรกคุณพ่อของน้องแนนนะคะ

แล้วก็ทนายเจมส์นะคะทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีทั้งสองท่าน

คุณพ่อขออภัยไว้ก่อนเลยที่เดี๋ยวพอเราคุยกัน

เพราะว่าจะต้องพูดถึงทั้งภาพลูกสาว
พูดถึงสมัยตั้งแต่ลูกสาวยังอยู่นะ
มันจะพูดหลายเรื่องแล้วก็

แล้วก็บางส่วนอาจจะมีภาพของน้อง
ที่เราใช้ในสื่อขอโทษคุณพ่อไว้ก่อนนะคะ
คุณพ่อเอาจนถึงตอนนี้ หายเหนื่อยแล้วเนาะ

เพราะว่าพอรู้ข่าวปุ๊บไปที่ราชบุรี
ไปที่ราชบุรีดูลูกปุ๊บเอาลูกเข้ากรุงเทพ

คุณพ่อค่ะความสงสัยมันมาจากภาพ
หรือความสงสัยมันมีอยู่เดิมแล้วตั้ง
ตอนแรกผมมา ที่ลูก โทรบอกคุยกับลูกก่อนหน้านั้น

แต่ผมมาหาหมอพอมาเจอหมอผมหมอถามว่าติดใจอะไรไหมไม่

ครับตอนแรกแต่พอเอาลูกออกมา
ออกมาจากห้องที่ผ่าตัดแล้ว
ผมเห็นรอยช้ำรอยช้ำที่ใหญ่ๆครับที่คอมันช้ำ
มันช้ำกว้างแล้วก็ช้ำจากที่ต่ำไปหาที่สูงอย่างนี้ครับ
เหมือนโดนดึงดึงเดี๋ยวมันโดนเอาเชือกดึงก่อน
ครับเหมือนเอากระโดนดึงเชือกดึงก่อนแล้วมันก็ลากลากอะไรประมาณนั้นครับ
ให้มันช้ำถ้าผมคิดว่า ถ้าแฝนคอตัวเองเนี่ยเอาเข้าไปห้อยปั๊บ
แล้วก็ปมที่แฝนคอที่เขาถ่ายมาเขาบอกว่ามันไม่ใช่รูด
มันไม่ใช่รูดมันไม่ได้รัดมันไปเอาไปคล้องไว้ เอาไปคล้องไว้
ถ้าเอาไปคล้องปั๊บมันน่าจะเป็นรอยแค่ ไม่ไม่ไม่ไม่กว้างอะครับ
คือ คืออันนี้ทนายทนายเจมส์ถ้าที่ฉันพูดผิดแย้งได้เลยนะคะความคิดอะ ครับผม
คือจากที่ฟังฟังมาเนี่ยตามปกติถ้ามันมีคดีในลักษณะของการฆ่าตัวตาย
โดยการรัดคอตัวเองแขวนคอตัวเองครับ
มันรั้งมันรั้งขึ้นใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ใช่น้ำหนักมันถ่วงลง เชือกมันรั้งขึ้นถูกต้องครับ
คุณพ่อก็คงแบบสงสัยแบบนั้นเหมือนกันว่าอ้าวมันน่าจะเป็นแบบนั้น
แต่ที่พ่อเห็นมันไม่ได้เป็นแบบนั้น

แต่ว่ามันผมว่ามันมันที่มัน
มันไม่ได้มีเส้นเดียวใช่ไหม พ่อ ใช่ครับ มันมันมันบานมันบานครับ

เพราะ เออเพราะ มันกว้าง มันกว้างครับ
คือพ่อเห็นรอยที่คอน้องมันกว้าง มันมันกว้าง
เทียบกับเชือกที่ใช้ที่เก็บไปเป็นหลักฐาน

ครับเพราะว่าถ้าคนแขวนผูกคอตายนี่
ผมคิดว่าถ้าเขาไปรัดปุ๊บมันไม่เกินเท่าไหร่
มันก็จะตายใช่ไหมครับมันก็จะไม่นานใช่ไหม
เพราะว่ามันขาดอากาศหายใจแป๊บเดียวใช่ไหมครับ
ผมว่ามันก็น่าจะไม่ไม่กว้างขนาดนั้นนะครับ
ทีนี้คุณพ่อตอนที่ เราเราเรียงลำดับอย่างนี้ก่อนนะคะ
คุณพ่อคือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับน้อง
คือคืนวันที่สิบหกต่อรุ่งเช้าวันที่สิบเจ็ด นะคะ
แล้วกว่าที่จะมีคนมาพบศพน้องเนี่ย
เป็นวันอีกวันเป็นห้าทุ่มของวันใหม่ครับ
ทุ่มของจะขึ้นวันใหม่อีกครับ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
ก็มีตำรวจก็มีหัวหน้าค่ายเขาอะครับ ครับ แต่ว่าเขาไม่อยากพูดมากหัวหน้าค่ายเขาหรอกครับ ที่ แต่ผมถ่ายโทรศัพท์กับเขาอะครับ อ่า อ่า
คือภาพภาพที่คุณพ่อเห็นว่าตำรวจถ่าย กับ อ่าตกลง หัวหน้าค่ายของ ของนักมวยครับ
มีสองมีสองภาพใช่ไหมจากสองเครื่องของสองคน
ครับของตำรวจก็มีครับแต่ว่ามันเป็นขาวๆครับมัน แต่ว่าผมเห็นตอนตอนโทรศัพท์
ตอนผมไม่ถ่ายออกผมก็คิดว่าชัดเลยครับเหมือนรอยลวดครับ มันรอยลวด มันรอยลวด
แล้วผมก็ถ่ายของผมโทรศัพท์ผมถ่ายเข้าไปมันก็ชัดเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นลางๆ
ทีนี้คุณพ่อได้ถามตั้งแต่ที่ราชบุรีไหมคะได้ถามหมอได้ถามโรงพยาบาลไหมว่า
ตกลงรอยแบบนี้มันเป็นรอยคนใช้เชือกผูกคอตายหรือ มันสังเกตไม่ได้ถามครับ
ผมไม่ได้คุยกับหมอมีแต่มีแต่พี่สาวเขาเข้าไปครับ
แล้วตอนที่คุณพ่อกลับไปหาตำรวจที่สภ.เมืองราชบุรีเนี่ยได้ได้คุยกับ ตำรวจไหมว่า
คุย ก็คุยอยู่ครับแต่ว่าตำรวจก็รับฟังเฉยๆไม่ได้ อ่า
แล้วตำรวจตำรวจให้ความเห็นไหมคะว่าอ๋อไม่ไม่ใช่หรอกพ่อแบบนี้มันปกติ
หรือตำรวจบอกว่าครับก็พากันดูกล้องก็ดูทั้งพวกที่ไป ชันสูตร
พวกตำรวจพวกเล็กก็วนไปวนมาครับจน
ว่าตำรวจเขาได้เขาก็ติดใจเขาเกณฑ์ว่าได้ส่งลูกผมเข้ามากรุงเทพอีกครับ ครับ
ถ้าพอผมเห็นภาพนั้นอะแล้วตำรวจก็ดูแล้วก็ไปดูกล้องดูกล้องไปผมก็อยากขอดูกล้อง
แต่ว่าเขาถ่ายไว้หลายหลายภาพอยู่ของภาพตำรวจแต่ว่ามันเป็นกล้องเล็กๆครับ อ่า
ตำรวจสพเมืองราชบุรีใช่ไหมพ่ออ่าคือตำรวจไม่ได้ให้ความเห็นอะไร ครับผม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
เอาแบบนี้ก่อนเดี๋ยวมาถามทนายเจมส์ค่ะ ทนายนิติธรค่ะ คือลักษณะแบบนี้เนี่ย ครับครับ
คือการตัดสินใจว่าจะผ่าซ้ำไม่ซ้ำเนี่ยคือขึ้นอยู่กับต้องขึ้นอยู่กับทางครอบครัวผู้เสียหาย
หรือจริงแล้วถ้าตำรวจเห็นแล้วมันแปลกตำรวจก็สามารถสั่งได้เลย
ก็ได้เหมือนกันครับ ได้ทั้งสองวิธีครับ อ่า
เอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าตำรวจเขาไม่ได้สงสัยหรือเปล่า
คือก็เป็นไปได้ครับงานก็อาจจะเยอะ
คือในณขณะ นั้นน่ะบางที หรือหรือแบบ ดูแล้วเอ้ยมันมันเนี่ยแหละคือคนผูกคอตัวเองอ่า คือตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตได้เองนะครับ คือโดยปกติเนี่ย
ตำรวจก็เหมือนแล้วเราไม่รู้ว่าเหตุเกิดมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะรู้ดีก็คือคนหนึ่งคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
สองเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิด ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุหรอกแต่อยู่ใกล้ชิดอา
รู้เรื่อง ราว อืม อื มีการ ระบายเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ว่าอาจจะเป็นมูลเหตุจูงใจในการที่เขาฆ่าตัวตายนะครับ
คือจากอ่านข่าวนี้นะคะทนายเจมส์คุณพ่อ
คือถ้าอ่านจากข่าวนี้นะคือเพื่อนคนในครอบครัว
ก็ไม่ได้คิด ว่าจะถึงฆ่าตัวตายต่อให้รู้ว่ามีเรื่องเครียดอยู่
โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์กับ แฟนหนุ่มใช่ไหม? ตอน
ตอนแรกเนี่ยผมนั่งรถมาผมก็คิดว่าลูกฆ่าตัวตาย

นั่งรถมานั่งรถมาจากบ้านผมก็ร้องมาสุดทางพูดมาสุดทางว่า
ลูกผมทำไม ทำไมมันไม่รักพ่อรักแม่ ผมก็บอกว่า ไหนว่ามันรักผม
มัน มันทำให้กล้าทำอย่างนี้ผมว่ามันทำให้รักคนอื่นมากกว่า
มันทำได้อะไรมันได้ฮีโร่เหรอผมพูดมาตลอดทาง พูดมาตลอด
แต่เรามาถึงโรงพยาบาลผมก็ยังไม่คิดแต่ว่าพอผมมาเจอเนี่ยผมคิด
แล้วผมไปดูกล้องกับตำรวจอีกดูเก้าอี้ดูอะไรอีกแล้วก็ดูภาพตรงนี้อีก

เรื่องที่เขาน้อยอกน้อยใจหรือทะเลาะกับแฟน หนุ่มเนี่ยครับ

รู้เพราะว่ามันเป็นประจำอยู่แล้วล่ะครับ

ครับเขาเคยทะเลาะกันด้วยเขาเคยตีกัน
เคยมันเคยผมบอกมันไปแจ้งความที่โรงพักที่กรุงเทพด้วย

ครับแต่ ว่ามันก็ถอนแจ้งความมันก็ไม่เอาอะไรกัน อะ
มันก็ตีกันมันก็ ทะเลาะกันครับเรื่อง มากกว่านั้นครับเคย ทะเลาะกัน อ่า อะ
ทะเลาะนี่ส่วนหนึ่งนะทีนี้ มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจแฟนเนี่ยบ่อยไหมคะลูกสาวน่ะ
มันก็ตอนแต่ว่าช่วงหลังนี้มันมันมันมันมันเหมือนไอ้ลูกสาวผมเนี่ยเหมือนเหมือนมันจะเปิดตัวจริงๆอะ เหมือนมันจะเปิดตัว
เหมือนมันจะเปิดตัวว่า เป็นแฟนไอ้ ไอ้ นักมวย ครับเปิดตัวออกเฟซออกอะไรแต่ก่อนมันไม่เปิด ไม่โพสต์ขนาดนี้ครับ คบหากัน อืมอื
อันช่วงหลังมานี่ ช่วงหลังระยะหลังๆประมาณไม่นานนะ มันเปิดตัวเปิดอะไรขึ้นมาครับ ค่ะ
มันไม่นานนะประมาณสองเดือนหรือสามเดือนไม่นานนะ เพราะผมก็ เบิ่งดูอยู่นะดูดูดูเฟซลูกอยู่ อ่าคุณ พ่อไอ้
ก็เบิงอยู่ คุณพ่อเรื่องน้อยอกน้อยใจกันเนี่ยมันมันมันเป็นไปได้ในในความรู้สึกคุณพ่อไหมว่า ครับ
เฮ้ยจะน้อยใจกันขนาดที่แบบคิดสั้นเลยอะ
ผมว่ามันน่าจะไม่ถึงเพราะว่าความคิดของคนที่ฟังที่ว่าแฟนกับเขาทะเลาะกัน
มันมาเข้ากับมันมีคนประกบแล้วมาเข้ากับว่า ประตูไอ้ที่คนนั้นออกมามันไม่ได้ปิดประตูให้
แล้วมันยังไม่ได้ปิดประตูประตูห้องที่เกิดเหตุไอ้เพื่อนมันอะที่นั่งอยู่ด้วยกันอะ
คนนั้นมันออกมาตีสอง ครับ มันไม่ได้ยังไม่ได้ปิดประตู
เรื่องทะเลาะกันนะมี ถึงทำมีถึงทำร้ายกันนะคะเรื่องน้อยอกน้อยใจกันนะคะครับ
แต่ถึงสุดท้ายตอนที่คุณพ่อรับแจ้งตอนแรกที่เล่าเมื่อสักครู่นี้คือตอนนั่งรถมาหาลูกเนี่ย ครับ
ก็ยังไม่ได้เอกใจ ว่าจะโดนทำร้าย ก็ยังเชื่อว่าน่าจะฆ่าตัวตาย ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ที่มาเอกใจคือเห็นสภาพศพ แล้วก็บวกกับรู้เรื่องอยู่แล้วว่าช่วงสองสัปดาห์นี้มีคนประกบลูก ครับ
เอาเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปเรื่องห้องเรื่องหลักฐานต่างๆนะคะ เอาเรื่องคนประกบลูกก่อน ใคร ครับครับ
พอผมพูดเรื่องเรื่องนี้ทีไรอะ เหมือนผมขนลุกขนหัวก็ลุกทุกทีเลยครับ
คนคนที่เอาว่าประกบเนี่ยไอ้ประกบลูกผมเนี่ยตอนแรกใช่ไหมครับที่เข้ามาในในในลูกผมเนี่ย
ที่ลูกผมพูดให้ฟังเนี่ยตอนแรกลูกผมโทรมาบอกแม่ก่อน
เขาออกไปฝึกสอนออกไปสังเกตการสอนอยู่ที่บางแพหรืออะไรผมไม่รู้ที่โรงเรียนครับ

เข้าไปประมาณสองวันมันมีคนมาหามาขอมามาวนอยู่สองวัน ที่ผมสังเกตดูแล้วก็เข้าไปหาขอพูดด้วย
แล้วก็พูดไม่ได้พูดที่ชุมชนขอไปพูดอยู่ที่อะไรลมไม้อะไรนี่แหละครับ
ดูที่ที่ไม่มีไม่ให้ใครได้ยินด้วย

ครับที่ ลับๆครับ แล้วเขา เขาก็มา บอกว่า อ่าเขารู้จักคนนั้นคนนี้รู้จักเพื่อนไอ้แนนเนี่ยตัวรู้จักเพื่อนไอ้แนนที่เรียนหนังสือด้วยกันที่ลูกสาวผมเนี่ย ใช่ไหมครับ

ลูกบอกว่าอายุประมาณเท่าๆผมครับ

เขาบอกว่าเขาเป็นหมออะไรพญานาคหมอสงฆ์อะไรรู้อะไรมา

หมอดูหมอเขาส่งอะไรมันมารู้ว่าไอ้แนนเนี่ยจะมีเคราะห์มีอะไรนี่ครับ
บอกว่า บอกว่าลูกสาวผมเนี่ยเคยแท้งลูกอะไรไหมเนี่ย
ลูกสาวผมมันก็ถือใจซื่อมันตอนแรกมันคิดว่ามันคุยด้วยมันเป็นอาจารย์

แล้วมันก็ ตกกระดายพลอยโจรอะไรเนี่ยครับ
มันก็พูดมันก็เลยพูดให้ฟังเลยว่ามันเคยมันเคยตอนซ้อมมวยมันไม่ได้เอาออก

แล้วมันมันมันมันก็มาทักว่าเออมันเคยมันจะมีเคราะห์มีอะไร
เขาก็โน้มน้าวไปว่าต้องไปสะเดาะเคราะห์ อืม
น้มน้าวไปว่าต้องไปสะเดาะเคราะห์แล้ววันไหนจะพร้อมอะไรอะไร
แล้ว ต้องไปคนเดียว นี่แหละครับต้องไปคนเดียว อืม
ที่เขามาที่เขามาหาน้องแนนเนี่ยนะคุณพ่อ
เขามาหาตอนน้องแนนไปฝึกสอนหรือเขามาหาที่ห้องพัก

ครับมีมาประกบมีมาไอ้บนป้วนเปี้ยน
น้องแนนมันเหลียวเห็นกับไก่คนมาป้วนเปี้ยน

มันบอกว่ามันไม่สบายใจ มันกลัว
แต่เวลามาเขาก็มาคนเดียวใช่ไหมคุณพ่อ คนนั้นอะ ใครคนนั้น
เวลามาหาแนน อันนี้ผมไม่รู้ชัดเจนครับ แต่คือเรื่องนี้แนนเล่าให้คุณแม่ฟัง
เล่าเล่าให้เพื่อนฟังว่าเพื่อนพวกเพื่อนพวกอะไร รู้ แล้วแม่รู้เรื่องไหม
แม่ กับพ่อก็เพื่อนก็ต้องคุยให้ คุยให้แม่ฟังพวกเพื่อนมันนะครับ อืม
คุยให้ฟังพวกเพื่อนที่มหาลัยพวกนั้นนะครับมันกลัว เขาเขา รุกอ่า
เขาลุกเข้าหาน้องแนนขนาดไหนทำไมคุณพ่อสงสัยคนนี้คะ
เพราะว่า เออก่อนจะไปน้องแนนไม่ไปใช่ไหม
น้องแนนลองใจว่ามีคนอื่นเป็นเหมือนน้องแนนจะเอาไปด้วยได้ไหม อ่า
บอกว่าไม่ได้ต้องไปสองคน เนี่ยครับ ต้องไปสองคน
แต่ถึงสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่เขามาหาแนน
จนกระทั่งถึงตอนนี้น้องแนนเสียชีวิตเนี่ยเขา
แนนไม่เคยไปหาเขาใช่ไหม ไอ้ตามที่เขานัดว่าให้ไปสะเดาะเคราะห์เนี่ย ไม่ครับ ไม่
ไม่ ไม่ไม่ไปครับผมแต่ผมบอกน้องแนนไปแจ้งความอยู่ครับ ไม่เคย
แต่น้องไม่ไปครับผมบอกว่าผมแม่มันไม่สบายใจกับลูก
เห็นลูกโทรมาบอกแม่แม่มันโทรหาผมผมก็เลยโทรหาลูก
ผมก็เลยบอกลูกว่าให้ระวังเราให้ไปแจ้งความไว้
ผมว่าอย่างนี้ ว่ามีคนมาอย่างนั้นอย่างนี้ อืม
แต่ลูกไม่ไป ครับเพราะว่ามันมันก็บ่นกับเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไปแจ้งไว้
บ่นกับอะไรว่ามันกลัวมันไม่สบายใจ น้องแนนเคยเล่าไหมคะ
ว่าคือคนที่มาหาเนี่ยคือไม่ใช่มาชวนอย่างเดียวไม่ใช่มาพูดอย่างเดียว
แต่เหมือนพยายามข่มขู่อะ ครับ คล้ายคล้ายๆกับ ไอ้หมายความว่าจะ อะไรอะกล่อมกล่อมให้เล้า ลม คือเขาเขาพูด ดีหรือ
ครับ เขาพูดดีหรือว่าเขามาข่มขู่ด้วย
พูดดีพูดหมายก็ว่าตอนแรก พูดปลอบประโลมพูดให้ไอ้แนนหลงเชื่อให้ไปด้วยครับ อ่า
แต่ไม่เคยไป อ่าแล้วช่วงหลังหลังมีขู่ไหมขู่จะทำร้าย ครับ
เห็นไอ้แนนไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรมันมีคุยโทรศัพท์กันมาโทรมาหา
แล้วมีไลน์มาหามันก็เลยกลัวมันบล็อกไลน์มันไม่คุยด้วยเลย ครับ อืม ใน
เพราะว่ามันได้เอาเบอร์ให้อยู่มันได้บอกว่ามันตอนแรกไม่คิดอะไรมันก็เอาเบอร์ให้
ตอนมันก็มีไลน์มีอะไรคุยกันกับน้องแนนแต่ว่าผมไม่รู้รายละเอียดว่ามันเบอร์อะไรอะไรไม่รู้
แต่ว่าเนี่ยตอน ตอน นั้นอะ เออผมพูดกับน้องแนนโทรศัพท์คุยกันนี่แหละมันก็เลยบล็อกเฟซบล็อกไลน์ไป
คุณพ่อเท่าที่ฟังนะทนายเจมส์ช่วยด้วยนะคะคือมันจะมีอยู่สองประเด็น
คือประเด็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันเป็นประเด็นนำตอนแรกใน ข่าวนะว่าอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจหรืออะไรกันก็แล้ว ครับ
แต่เนี่ยตอนแรกเนี่ยอันนี้ข่าวนำมาเป็นแบบนี้ ส่วนเรื่อง นี้คือคุณพ่อกับที่บ้านแล้วก็เพื่อนรู้อยู่แล้วครับครับ
ใช่ไหมคะช่วงสองสัปดาห์หลังว่ามีคนตาม
ครับแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันมันจะมา มามามาประกบน้องแนนถึงขนาดนี้
แต่ทีนี้อันนี้ที่คุณพ่อสงสัยเดี๋ยวเราเราเก็บไว้เป็นข้อที่สองก่อนนะคะ
อันนี้คือเล่าให้เห็นเฉยว่าคุณพ่อสงสัยอะไรทำไมถึงยังสงสัยอยู่
ทีนี้เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมานอกเหนือจากที่คุณพ่อเห็นสภาพศพน้องแล้วนะคะคุณผู้ชม
คือ ห้อง ลำดับ เหตุการณ์สภาพห้อง หรือแม้กระทั่งข้อมูลจากเพื่อนครับ ครับครับ
อันนี้ก็ยังทำให้สงสัยว่ามันเป็นไปได้หรือที่แนนจะตัดสินใจแขวนคอเสียชีวิตสักครู่ค่ะ
บอกผมว่าเออน่ากลัวเขาเหมือนหมอดูเหมือนอะไรชอบมา เหมือนกับเขารู้หอรู้ห้องอะไรประมาณนี้ครับ
เขารู้หอรู้ห้องที่เขาอยู่ผมก็ไม่ทราบว่าก็ถามว่าเขารู้ได้ไงเขาบอกว่าเออเป็น
เป็นอะไรกับคนในมหาลัยนะครับก็รู้จักกับคนในมหาลัยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน

ครับ ส่วนเราเชื่อว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเป็นการฆ่าตัวตายเองเพราะว่าน้อยใจทางกับเรา อันนี้ผมก็
แต่ส่วนตัวผมผมก็ คือมันก็มองได้สองมุมครับแต่แต่ถ้าพูดตามตรงก็ถ้า ถ้าเขาจะคิดอย่างนั้น
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะทะเลาะกันเป็นเพราะทะเลาะกับผมด้วยนะครับก็อาจจะมีส่วนนะครับ
ผมก็ ถ้าเขาคิดจะทำอย่างนั้นแต่ถ้าจะคิดจะมีคนทำร้ายเขาก็ ก็ต้อง รอดูอีกทีครับว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้า
แต่ความคิดของผมผมว่าถ้าเขาคิดจะทำร้ายตัวเองมันก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะผมนะครับ
ผมมองตอนนี้ผมมองสองมุมครับ ผมมองว่า คือเพราะ แนนก็ ก็คือคุยกันเรียบร้อยแล้วเขาก็คงไม่ไม่คิดจะทำครับ
ผมก็ว่าเพราะว่าปกติบางทีสองสามวันเราไม่ได้คุยกันเขาก็หายไปเงียบไปครับแบบว่า
ถึงจรอยู่ผมโทรไปเขาก็ไม่รับผมเหมือนกับงอนกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ส่วนตัวแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยแหละนะคะที่อาจจะทำให้น้อยอกน้อยใจคือข่าวมาทรงนั้นทรงเดียวเลยนะคุณพ่อ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะคุยกับอีกหนึ่งท่าน
ที่เป็นคนที่จะบอกได้นะคะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์
ว่าตกลงแนนอยู่ในอาการแบบไหนสภาพห้องมีใครหรืออะไรที่น่าสงสัยบ้าง
แบ็คสวัสดีค่ะ ค่ะแบ็คได้ยินพี่ชัดนะคะ ค่ะแบ็ค คืนนั้นเนี่ยนั่งนั่งดื่มกันอยู่ใช่ไหมคะ ครับ สวัสดีครับ ได้ยินชัดครับ
ครับ คือ ผมกับอ่า นั่งดื่มอยู่ทั้งหมดกี่คนตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นคือผมกลับไปจากห้อง ก็ทำอะไรเรียบร้อยเสร็จเขาก็ผมได้ยินเสียงเขาร้องไห้อยู่ในห้องคนเดียว
แล้วทีนี้ผมก็ไปเคาะประตูก็ถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

เปล่าครับเป็นรูปอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ

เรื่องรูปผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าตามข่าว
ครับเป็นรูปน่าจะเป็นรูปแบบคนคนเก่าอะไรนี่แหละไม่แน่ใจครับ

ครับก็เขาแบบเสียใจอย่างนี้เขาก็อยากเล่า
แล้วเขาก็ใช้ผมไปซื้อซื้อเหล้ามาปุ๊บผมก็ออกไปซื้อ
ผมเห็นเขาอยู่คนเดียวใช่ไหมครับผมก็นั่งเป็นเพื่อนเขานั่งกินเป็นเพื่อนเขา
คุยกับเขา จนถึง จนถึงช่วงวันตีสองผมก็เลยบอกเขาว่าอืม
มันดึกแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนต่อไปฝึกสอนต่ออะไรอย่างนี้
ครับผมเขาตอนนั้นในช่วงตอนนั้นเขาก็อาการดีขึ้นแล้วครับ
ไม่ร้องไห้แล้ว อ่าไม่ร้องไห้แล้วนะ
แบ็คแบ็คคะคือถ้านับตั้งแต่ที่เริ่มดื่มกันมันประมาณกี่ชั่วโมง
จนก่อนที่แบ็คจะเดินออกจากห้องแนนไป
ตั้งแต่เริ่มดื่มก็ช่วงประมาณเที่ยงคืน ช่วงประมาณเที่ยงคืนผมนั่งถึงประมาณตี
ก่อนจะออกไปก็ประมาณตีสองสี่สิบได้นะครับ
ตีสองสี่สิบ แล้วที่แบ็คบอกว่า ดูอาการแนนดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
คือระหว่างนั้นน่ะระหว่างสองชั่วโมงกว่าเนี่ย
คือแนนบ่นน้อยใจขนาดไหน
คือพูดแบบเหมือนน้อยอกน้อยใจขนาดที่จะแบบคิดสั้นได้เลยไหมแบ็ค
ไม่ครับเพราะว่า ตอนที่ผมนั่งด้วยช่วงประมาณตีหนึ่งเขาก็ทักไปบอกเพื่อน
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนสายหน่อยนะเขาก็บอกอย่างนี้
ตอนคุยกับผมเขาก็ไม่ร้องไห้แล้วเขาก็หัวเราะได้แล้วอะไรประมาณ
ผมก็เลยเริ่มสบายใจก็เลย แยกย้ายครับ
แล้วแนนแนนดื่มไปเยอะไหมคะแบ็ค
ก็ขวดมันกลมหนึ่งใช่ไหมครับผมก็ดื่มประมาณคนละครึ่งหนึ่งของของครึ่งกลมนั้นนะครับ
ผมก็เลยบอกว่าพอได้แล้วเดี๋ยวจะเมาอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปต่อ เออ
แล้วดูอาการแนนเนี่ย เมาไหมเราสังเกตเพื่อนเนี่ยคือแนนเมาไหม

แล้วแล้วมีสิ่งไหนที่ที่พูดแล้วแบ็คจำได้ว่าคือ

มันมีคำพูดอะไรหรือแนนพูดถึงอะไรให้แบ็ครู้สึกว่า
ไม่ได้สงสัยว่าเพื่อนจะฆ่าตัวตายในคืนนั้นไหมคะ

เออเดี๋ยวเขาก็บอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็ไปได้อยู่แล้วแหละ

ไอ้คำว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปได้ไปปกติ
หมายถึงว่าไม่ได้เมาจนจะไปไม่ได้ใช่ไหม

หมายถึงอาการเมาใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะมีเรื่องอะไรแบบอยู่ในใจใช่ไหม
ครับก็ครับเนี่ยนะ
แบ็คแล้วตอนที่แบ็คออกมายังไงคะ
แบ็คได้พูดอะไรเป็นเป็นสิ่งสุดท้าย
แนนได้พูดอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายไหม
คือคือตอนนั้นก่อนที่ผมจะออกใช่ไหม

คือช่วงประมาณที่บอกเขาว่ามันดึกแล้วอะ
ประมาณตีสองก็บอกเขาว่าพอได้แล้วอะไรประมาณนี้
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขออีกสักครึ่งชั่วโมงก่อนได้ไหมประมาณนี้

ก็นั่งไปถึงประมาณตีสองสามสิบสี่สิบนะครับ

ผมก็เลยกลับห้องแล้วก็บอกเขาว่า ไอ้เดินเดินเข้าไปตรงห้องผมก่อน
ก็เฉง้อมาบอกเขาว่ามีอะไรก็เรียกนะแล้วก็เคาะประตูได้ตลอด
แล้วประตูผมก็ไม่ได้ล็อกนะประมาณนี้

ประตูผมประตูผมครับบอกว่าเนี่ยประตูผมไม่ได้ล็อกนะมีอะไรก็เรียกได้ตลอดเลย

จ้ะแล้วประตูห้องแนนแนนล็อกไหมคะ
คือตอนนั้นตอนที่ผมออกมาผมไม่ได้ปิดให้เขาไง
เพราะเห็นเขายังนั่งอยู่แล้วก็เฉง้อหน้าไปบอกเขาอยู่ว่าที่พูดไปนะครับ

คะ ก็ ปิด ประตูห้องแนนนะคะ จ๋า
ปกติเขาก็มันก็หอแบบประตูมันก็อยู่ใกล้ครับ
ปกติเขาก็มาเขาปิดแล้วเขาก็ล็อกเองประจำอยู่แล้ว
คือออกเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคือพอแบ็คออกไปแบบนั่งคุยกันออกไปเสร็จแล้วเดี๋ยวแนนจะเป็นคนปิดประตูห้องตัวเองใช่ไหมคะ

แต่แบ็คก็แค่บอกว่าเออประตูห้องแบ็คไม่ได้ล็อกนะมีอะไรมาเคาะอย่างนี้ใช่ไหมคะ

แล้วแบ็คได้ยินเสียงแนนปิดประตูห้องไหม
น่าจะปิดประตูแต่ว่าไม่ใช่จากข้างหน้าแบบดัง
เป็นเสียงปิดจากข้างหลังครับ อะปิดจากข้างหลัง
คือหมายถึงอะไรคะ ไอ้ประตูหลังห้องนะครับ ประตูด้านหลัง
หลังห้องครับผม เสียงดังๆครั้งหนึ่งเลย แบ็ครู้เลยเหรอว่าเป็นประตูหลัง
มันเสียงดังมาจากทางนั้นนะครับ อ๋อ แล้วยังไงคะแบ็คได้โทรหาเพื่อน
ลุกขึ้นมาดูไหมคะ ก็ทีแรกก็ยังครับเพราะว่าตอนนั้นผมหลับ
ผมนอนอยู่ไง แล้ว ก็ไม่ได้คิดอะไรครับไม่ได้คิดอะไร อืมอ๋อส ลึมสลือ ได้ยิน
คิดว่ามันปิดห้องปกติหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้คิดอะไร อืม เอ๊ะ
เช้ามาครับ ค่ะเชิญเชิญต่อค่ะตื่นเช้ามาไงคะ
ตื่นเช้ามาช่วงประมาณเจ็ดโมงผมก็ไปเคาะประตูเรียกเขาไอ้เคาะประมาณสี่ห้าที
ก็เรียกแม่ตื่นไปไปโรงเรียนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
แล้วคราวนี้ผมก็ออกไป ออกไปโรงเรียน ตามปกติของผม ครับ อืม
แล้ววันนั้นกว่าผมจะกลับมาจากจากโรงเรียนก็แวะไปเตะบอล
แล้วก็กินข้าวอะไรเสร็จกว่าจะกลับหอก็สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วครับ
แบ็คครับแบ็ครู้เรื่องผู้ชายที่ตามแนนในช่วงสองอาทิตย์ก่อน
แนนเสียชีวิตไหม ก็ช่วงนั้นเขามาเล่าให้ผมฟังกับเพื่อนอีกคนนึงอยู่
ครับว่า ไอ้เขาไปที่เขาไปที่นั่นอะ แล้วอยู่ดีๆก็ มีคนมาทักเขา อืม
มาทักเขาแ ต่เขาจะ ไอพาไปในที่ลับตาคนหน่อยครับ อ่า อ่า
ครับผมแล้วก็ทักเขาว่า เอ่อเคยทำแท้งไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย อืม
แล้วทางผู้ตายเขาบอกว่า เคยหนึ่งครั้งแล้วก็มันหลุดเองหนึ่งครั้ง อืม
แล้วคนนั้นเขาบอก ห้ามโกหกนะเขาจะเรียกตัวเองว่าพ่อ
ครับห้ามโกหกพ่อนะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมพ่อเห็นสามอะไรเงี้ยครับ แนนแนนเล่าให้แบ็คฟังไหมว่าผู้ชายคนนี้
เหมือนกับจะเข้ามาเพื่ออะไรคือในความคิดแนนนะคะผู้ชายคนนี้เข้ามาเพื่ออะไร
ไอเขาเขาจะเล่าเรื่องเรื่องที่แบบ ที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะครับเขาเขาเล่าแบบว่า
เขาแล้วเขาก็ขอจับท้องดู
จับท้องดูหน่อยไอ้คนนั้นนะครับ คนนั้นขอจับที่ท้องแนนเหรอคะ จับทำครับผม ขอ จับท้องดูหน่อย
จับทำไม ไอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแล้วแล้วแนนยังไงยังไงลูก
แนนได้ถามเขาไปไหมแนนเล่าให้ฟังไหม ไอ้แนนแนนก็ มันแบบยืนงงๆอยู่
แล้วเขาแล้วอ่ามันก็เลยยอมให้จับจับท้องดูเขาก็จับท้องดู อ่า
แล้วแล้วทีนี้เขาว่ามันต้อง ไปทำพิธีเอาออกนะ
อะไรนะสวด สวดอะไรนี่อะไรของเขาอะ อ่าคืออ่าเป็นลักษณะมาแบบนี้เนาะแบ็ค
พี่ถามเพิ่มคือแนน แนนเคยเล่าให้ฟังไหมว่าผู้ชายคนนี้เหมือนมาละลาบละล้วง
ไม่ใช่เหมือนพยายามจะแตะเนื้อต้องตัวเหมือนพยายามจะแบบล่วงเกินแนนนะคะ
มันมีแบบตอนถามในเรื่องของ ไอ้มีไฝตรงไหนไหมแล้วเขาก็บอกว่ามีตรงที่หน้าอก
อืม แล้วแต่เอาออกแล้วแล้ว ทางคนคนนั้นเขาบอกว่า ไอ้มันเอาออกเฉยไม่ได้นะ
มันต้องทำพิธี แล้ว แล้ว ครับแล้วต่อไปก็ถามว่ามีตรงอื่นอีกไหม เออไปแนวนี้ ตลอด อ่า
ครับ ก็ แ บ็ค แบ็คครับเนื่องจากเวลากระชับพี่พอเห็นภาพแล้ว
ทีนี้พอไปอีกเรื่องหนึ่งคือแนนเคยเล่าให้ฟังไหมว่าคนนี้ที่เข้าหาแนนเนี่ย
คือมาป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่ที่หอพักแนนในช่วงดึกดึกดื่นดื่นด้วยอะค่ะ
ครับอันนี้คือเขาเล่าให้เพื่อนผู้หญิงฟังครับ ครับผม เออแล้วแนนรู้ไหมว่าเขารู้ที่อยู่แนนได้ยังไง
ไอ้เพื่อนที่ ที่ไออยู่ด้วยกันนะครับเขา บอกว่าไอ้คนเนี้ยครับ
เขาชอบมาแทงสนุกที่แถวแถวหอนี้แล้วเขาเห็นแล้วเขารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ครับ แล้วแล้วเขามาดึกดึกดื่นดื่นป้วนเปี้ยนแถวหอแนนแบ็คเห็นบ้างไหมครับ
ไม่เห็นครับเพราะว่า ผมพอกลับผมก็เข้าห้องก็ปิดประตูตามปกติของ ผม อ่า อ่าแต่
แต่เคยได้ยินใช่ไหมว่ามาป้วนเปี้ยนดึกดึกดื่นดื่น ดึก ใช่ครับไอ้เพื่อนก็เล่าให้ฟัง
มาบ่อยไหมแบ็คดึกดึกเนี่ย หลายครั้งไหม ไอ้ ไอ้เรื่องนี้ต้องถามอีกหนึ่งครับ อ่า
ได้ อ่าให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฟังนะเอาล่ะแบ็คครับ เขาจะเล่าให้ฟังตลอด
พี่พอเห็นภาพแล้วแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะเดี๋ยวพี่คุยกับคุณพ่อแล้วก็ทนายต่อในรายการขอบคุณนะคะ
ครับ ค่ะ ทนายเจมส์ ตั้งแต่ฟังมาทั้งหมดตั้งข้อสังเกตให้หน่อยว่ามันมันมีน้ำหนักไหม ครับครับ ครับผม
อย่างที่คุณพ่อสงสัยแค่ไหนอะ คือมีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักเลยนะครับ
มันจะต้องดูจากพยานหลักฐานนะครับเบื้องต้นเนี่ยเขาจะดูจาก
การผูกเชือกนะครับการผูกเชือกคนถนัดมือซ้ายกับถนัดมือขวา
การผูกเงื่อนแตกต่างกัน แน่นถนัดมืออะไรพ่อ เอามือ มือซ้ายครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเก็บเชือกเนี่ยนะครับ แข้งซ้ายกตัญญู
ตำรวจเขาจะตัดแล้วก็จะเก็บเชือกปมของเชือกเนี่ยไว้
ไม่แก้นะไม่แก้ใช้ตัด สภาพต้องอยู่อย่างนั้น ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วก็จะส่งเชือกเนี่ยไปพิสูจน์นะครับพิสูจน์เนี่ยพิสูจน์หลายอย่าง
อย่าพิสูจน์ว่าวิธีการผูกเงื่อนเนี่ยผูกด้วยมือซ้ายหรือมือขวาหนึ่งนะครับ
สอง มี ดี เอ็น เอ ของใครติดอยู่ที่เชือกหรือไม่ นะครับ อ่า
สิ่งที่ผมสังเกตดูอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นเก้าอี้ ตรงนี้ควรจะส่งไปตรวจด้วย
ทั้งทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชือกเก้าอี้เนี่ยคืออยู่ที่ตำรวจหมดยังคะพ่อ
ต้องอยู่มาแล้วสิ ครับเก้าอี้นี่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนครับ
แต่ว่าเชือกอยู่อยู่ครับ อ่า ซึ่งปมยังไม่ถูกแก้ถูกไหม ครับ
ผมไม่เห็นเชือกครับ ตำรวจเก็บไว้ครับ อ่าไม่เป็นไร
เอางี้ทนายเจมส์เดี๋ยวขอโฆษณาแว็บเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
สิ่งที่เพื่อนบอกสิ่งที่พ่อสงสัยกับอาจจะมีบางส่วนที่เป็นข้อมูลส่วนตัวจริงๆนะคะ
คุณผู้ชมสำหรับในคดีนี้เนี่ยเดี๋ยวลองมาประเมินกันว่าที่พ่อสงสัยมีน้ำหนักพอที่จะ
ที่จะเรียกร้องอะไรได้บ้างเพราะว่า คนอาจจะไม่รู้ว่ามันจะไปถึงได้ไหมอะ

จะหาตัวคนที่สงสัยได้หรือเปล่าจะไปถึงเขาหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณพ่อค่ะเดี๋ยวถามคุณพ่อไปแบบเร็วนะเพราะมันมีข้อมูลในข่าวนะคะ
น้องเนี่ยเคยมีประวัติ กินยาเพื่อทำร้ายตัวเองมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ก็เป็นกินยาแบบยาแก้ปวดเกินขนาดประมาณนั้นแหละครับ

ตั้งใจทำร้ายตัวเองหรือเปล่า เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนประ
เหมือนแกล้ง ทำเป็นแบบยังไงอะครับไม่ไม่เป็นผมสังเกตดูไม่เป็นการฆ่าตัวเองอะเป็นการกินเพื่อให้มัน

ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่าแกกินแล้วแก ไอ้นั้นแล้วแกก็โทรหา อาจารย์ที่อยู่บ้านด้วยกันที่มาสอน เป็นพิเศษอยู่ นั้น ด้วยนะครับอ่าแบบลักษณะ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
พาไปโรงพยาบาลครับพาไปล้างท้องครับ

น้องเคยมีประวัติรักษาตัวเรื่องโรคซึมเศร้าไหมคะ
ผมเคยจำตั้งแต่ตอนมันเป็นวัยรุ่นขึ้นใหม่ๆมันพารถขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ นี่แหละ อยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดหมอเคยพูดให้ผมฟังว่าน้องเป็นลูกไอ้ไอ้ไอ้อย่างนี้แหละคล้ายๆพูดอย่างนี้แหละแต่ผมก็จำไม่ได้เท่าไหร่ อ๋อ

ครับผ่านมาตั้งแต่มันเป็นเรียน เรียน อย่างนั้นก็ที่ม มสามหรือปวชหนึ่งประมาณมสี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละครับ
คุณพ่อคุณพ่อนอกเหนือจาก

นอกเหนือจากร่องรอยที่คอที่คุณพ่อสงสัยแล้วขอผ่าซ้ำแล้วเนี่ยนะคะ
มีอะไรอีกที่ทำให้พ่อสงสัยมีวัตถุพยานอะไรอีกที่พ่อสงสัย
ครับก็มี ในที่เกิดเหตุที่เก้าอี้ แล้วก็ แล้วก็ iPad หาย ครับ iPad หาย iPad
หายไปได้ยังไง เพราะว่า อ๋อใช่เมื่อกี้แบ็คบอกว่าเขาให้ดูใช่ไหม
ครับให้ดูแล้วก็มันก็เล่นอยู่มันอยู่ไอ้กับไอ้แบ็คอยู่ด้วยกัน
มันก็เล่นอยู่ด้วยกัน มันก็มันนั่งอยู่ด้วยกัน
ไอ้ไอ้แนนมันก็เล่นอยู่ด้วยกันแล้วไอ้แนนมันไม่ได้ออกจากห้อง
มันจะหายไปได้ไงมันต้องมีคนเข้าไป โทรศัพท์นี้ตำรวจเอาไป
ครับเห็นมีแต่โทรศัพท์ โทรศัพท์นี่ตั้งไว้นะ iPad
ตั้งไว้นะแต่หมดแบตตั้งเหมือนเหมือนตั้งจะดูนั่งตั้ง

ตำรวจคุณพ่อถามจากตำรวจแล้วใช่ไหม

เก้าอี้รู้สึกมันแปลกใช่ไหมคะ
คุณพ่อขอดูกล้องวงจรปิดบริเวณนั้นไหมคะ
หรือว่าตำรวจบอกไหมว่าตำรวจเก็บกล้องวงจรปิดยังคะ
ผมไม่ได้ไปดูในที่เหตุการณ์ครับ

เดี๋ยวก่อน มาปิด ท้ายที่คุณพ่อนะทนายเจมส์ ที่ เกิดเหตุ

ตั้งข้อสังเกตให้หน่อยว่าคือคุณพ่อสงสัยมีเรื่องราวให้สงสัย
แต่ถ้านะแต่ถ้านะคะไปไม่ถึงทำยังไงคะ
ก็ตำรวจก็ต้องปิดคดีครับ เพราะมันไม่มีหลักฐานอย่างอื่น
ที่บ่งชี้ได้ว่ามีคนร้ายนะครับกระทำความผิด
อย่างเช่นสมมุติเอาเชือกไปตรวจเอาเก้าอี้ไปตรวจไป
ปทไปไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับไปดูดีเอ็นองดีเอ็นเอแล้วไม่เจอ อาอา
ไม่พบว่ามีบุคคลอื่นเข้าไปในห้อง
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้กันนะครับเพราะผู้หญิงเนี่ยเป็นนักมวย
ถ้ามีใครเข้าไปอย่างนี้เขาอาจจะต่อสู้ได้

แต่ก็ไม่รู้ว่าสภาพตอนที่เข้าไปหลับไหมง่วงหรือเปล่า

สิ่งที่จะเป็นต้นทางคือผลชนสูตรใช่ไหมคะ
ถูกครับ อย่างเช่นกรณีของร่างกายเนี่ยนะค
ก็บ่งชี้ว่าเป็นการขาดอากาศหายใจเนื่องจากการผูกแขวนคอ นะครับ อ๋อ
สมมติ ผู้ชายข้างห้องอย่างเงี้ย ไปอยู่ที่เชือกได้ยังไง อืม อืม อืม

สิ่งที่คุณพ่อสงสัยเนี่ยต้องไปประกอบกับสิ่งที่ตำรวจเก็บด้วย ครับ
และถ้ามีความคืบหน้าเราจะคุยกับคุณพ่ออีก
ขอสั้น ตอนนี้ ถ้าพูดกับแนนอยู่ในใจเนี่ย
สิ่งที่พ่อพูดพูดอะไรกับลูกคะ
ผมก็อยากบอกว่าให้ลูกบอกว่า
ใคร เป็นคนทำหรือว่าลูกทำเอง
พ่อก็จะได้สบายใจ
ครับแต่ผมเสียดายลูกมาก
ผมบอกว่าผมรักลูกเสียดายลูก
มันชกมวยมาตั้งแต่ป หก

มันไม่เคยพักเลย
มันก็ชกมาเรื่อยๆมันไปชกมวยตั้งสี่ห้าประเทศ

เสียดายเสียดายเสียดายลูก
คุณพ่อทางไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง
แล้วก็ขอบคุณที่มาให้ข้อมูลนะคะ
แล้วก็ขออภัยอีกครั้งที่จำเป็นต้องใช้ภาพบางส่วน
แล้วก็ให้คุณพ่อพูดถึงเหตุการณ์นะ

แล้วก็ขอบคุณทนายเจมส์ด้วยวันนี้ ขอบคุณ ค่ะครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะผลการชนสูตรออกมายังยังไม่ได้มีวิธีการบอกผลชนสูตรที่ต่างไปจากครั้งแรกที่มีการชนสูตรนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามพยานหลักฐานทั้งหมดที่อยู่ที่ตำรวจเนี่ยก็จะเป็นอีกน้ำหนักหนึ่ง
ถ้ามีอะไรน่าสงสัยก็จะไปต่อได้ว่าที่พ่อสงสัยมีน้ำหนักไปถึงคนที่พ่อคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องหรือเปล่า
วันนี้หมดเวลาของรายการนะคะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป